สวัสดีครับ
วินาทีที่สำคัญนะครับที่ครอบครัวของคุณพ่อคำมูลจากจังหวัดนนทบุรี
จะมากู้วิกฤตหาทุนต่อชีวิตด้วยการตอบคำถามให้ถูกสี่ข้อ
เพื่อชิงทุนต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาท

ถ้าสู้ขอเชิญพ่อคำมูลมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
พ่อครับคำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ในห้าเรื่องนี้ถ้าพ่อเห็นว่าเฮ้ยเรื่องนี้ฉันตอบได้พ่อตอบเลยนะครับ
เลือกเรื่องนั้นแล้วเก็บเรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัวนะครับ

พร้อมแล้วมาดูโจทย์คำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันครับ
เรื่องที่หนึ่งลอตเตอรี่
เรื่องที่สองจังหวัดนนทบุรี
เรื่องที่สามสรพงษ์ชาตรี
เรื่องที่สี่บ้านของเรา
เรื่องที่ห้าโรงเรียนปากเกร็ด
ขอเลือกเรื่องที่สี่บ้านของเราครับ
เรื่องที่สี่บ้านของเราครับ

บ้านของเรานี่จริงอยู่มากี่ปีแล้วครับพ่อ

เป็นบ้านเช่าหรือว่าบ้านของเราเองยังไง

บ้านเช่าซื้อ นะครับ
ที่บ้านของเราหลังนี้นะฮะก็อยู่ด้วยกันกี่ชีวิตสามชีวิตพ่อแม่ลูก

เห็นบอกว่าที่บ้านของเราเนี่ยมีนาฬิกาแขวนที่ผนังด้วย

นาฬิกาเรือนนี้มีรูปหนูทั้งหมดกี่ตัว

ตัวตัวเลือกที่สามสิบตัว
ตัวเลือกที่สี่สิบเอ็ดตัว

ผมจะย้ายไปอยู่ห้องเช่าตรงไหนผมก็เอาไปด้วย
ผมเห็นมาตลอดสิบห้าปีครับ

ตัวเลือกที่หนึ่งแปดตัวครับ
ตัวเลือกที่หนึ่งแปดตัวครับ

ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกเรื่องไหนให้แม่บาทขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่อง
คือเรื่องลอตเตอรี่

เรื่องโรงเรียนปากเกร็ด

ขอเชิญแม่บาทมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

จ๋าเกี่ยวกับเรื่องลอตเตอรี่นะ
ตเตอรี่นะครับเพราะฉะนั้นพร้อมไหมครับ

ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญอุปกรณ์สำหรับโจทย์ข้อนี้ครับ
เป็นแผงลอตเตอรี่จำลอง
ครับแล้วก็เป็นใบโรตเตอรี่จำลองที่ทางรายการเราทำขึ้นมา

บางทีเขาก็ช่วยบางทีเขาก็ไปธุระอื่นก็เลี้ยงไปคนเดียว

เขาที่ช่วยนั่นน่ะใช่เขาคนที่ไปกินข้าวผัดกะเพราบ้านเราไหม

เขาผู้นั้นน่ะนะก็คือคุณพ่อนะ
คุณพ่อครับอยากได้ไหมอยากได้เป็นผู้ช่วยไหม

นะครับ คุณแม่จะเป็นคนเรียง คุณพ่อ จะเป็นคนเย็บ ค่ะ

แต่ถ้าเกิดว่าอย่างไรซะถ้าไม่งั้นคุณพ่อสลับหน้าที่กันได้ช่วยกันได้นะครับ
ยังไงก็ได้ให้มันเสร็จห้าสิบใบนี้แหละครับ
สำหรับข้อนี้ก็คือเย็บลอตเตอรี่จำนวนห้าสิบใบลงบนแผงภายในเวลาสามนาทีครับ
ขายลอตเตอรี่มาสิบห้าปีแล้วค่ะตั้งแต่ปีสี่แปดทุกวันนี้ยังขายอยู่ค่ะ
ขายที่ชนประทานค่ะ ตลาดนัดชลประทานและกรมชลประทาน ถ้าใครแวะไปเห็นก็อุดหนุนด้วยนะคะ
ถ้าเสร็จแล้วห้าสิบใบนี่ให้สัญญาณยกมือปั๊บป้าพร อนุญาตให้ป้าพรเป็นคนวิ่งไปตีละครั้ง นะครับป้า

ป้าตีละครั้งเพื่อหยุดเวลานะครับสามนาทีนะ

ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มครับ ยิงเลยยิงเลย ยิงเลย เอาเวรกรรม ต้องเร็วเลยแม่เรียงไปเลยครับ สามไงเออสี่ขึ้นข้างบน ไหนอะ นี่สี่
เอาเลยนั่นแหละยิงเลยจ้ะพ่อระวังมือ
ด้วยนะเท่านั้นเอง
ต้องเร็วเลยแม่เรียบไปเลยครับ
ตอนนี้นะครับเวลาก็เดินไปเรื่อยนะครับสามนาทีเท่านั้นนะฮะ

ยิงเลย
ไหมได้ไหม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
เอาวางพ่อแม่วาง

ยิงมือยิงเอายิงวางตรงไหนไม่รู้ยิงยิงไปเออยิงไปเร็วยิงเลยพ่อเร็วยิงเออแม่วาง ให้เอายิงไปเลยไปยิงวางอีกสองสามใบเร็วเร็วเร็ว หมดยังหมดเร็วหมดยัง
หมดแล้วป้าเร็ว หมดแล้ว หมดแล้ว เอาละฮะ ลอตเตอรี่ห้าสิบใบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
พ่อยิงแล้วเรียบร้อยนะ แม่มั่นใจไหม ถ้าไม่เกินสามนาทีนะครับ ครับผม มั่นใจ
หมายถึงภารกิจนี้สำเร็จนะครับเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจ๊ะมาลุ้นกันนะครับว่า
แม่บาทกับพ่อนะครับจะสามารถทำภารกิจนี้ได้สำเร็จหรือไม่นะครับ
แต่ขอให้โชคดีนะครับขอบคุณผู้ช่วยครับขอบคุณมากครับครับผม
สองข้อผ่านไปแล้วนะครับแม่จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ป้าพรค่ะ ป้าพรแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้ป้าพรขึ้นมาตอบ
ตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสามเรื่องนั่นก็คือเรื่องจังหวัดนนทบุรี
เรื่องสรพงษ์ชาตรีเรื่องโรงเรียนปากเกร็ด สรพงษ์ชาตรี
ทำไมเลือกสรพงษ์ชาตรี เขาชอบค่ะป้าพรเขาชอบสรพงษ์ค่ะ
เหรอ เดี๋ยวต้องคุยกันแล้วล่ะขอเชิญป้าพรมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ ค่ะ
ป้าพรชอบสรพงษ์ชาตรีเหรอ ค่ะโรดีค่ะ
ติดตามผลงานของพี่เอกมาตั้งนานหรือยังครับ นานแล้วค่ะ
ดูพี่เอกมาตั้งแต่ป้าพรกี่ขวบ ประมาณอายุสิบสี่สิบห้าค่ะ
แล้วพอทราบประวัติของพี่เอกบ้างไหมอะ ป้าจ๋า ไม่ทราบ
ต้องตอบคำถามแล้วนะ คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ข้อมูลใดของสรพงษ์ชาตรีไม่ใช่ข้อมูลที่ถูกต้อง
ตัวเลือกที่หนึ่งบวชเรียนตั้งแต่อายุแปดขวบ
ตัวเลือกที่สองละครเรื่องแรกแสดงเป็นตัวประกอบคือเรื่องนางไพรตนี
ตัวเลือกที่สามเป็นพระเอกครั้งแรกในเรื่องชีวิตบัตรศพ
ตัวเลือกที่สี่ได้รับรางวัลสุพรรณหงษ์ดารานำชายยอดเยี่ยมจากเรื่องมือปืน
ชอบสรพงษ์เพราะแสดงหนังดี แสดงหนังเก่งค่ะชอบหล่อด้วย
ทุกวันนี้ยังชอบอยู่ค่ะ ตัวเลือกที่สี่ ได้รับรางวัลสุพรรณหงษ์ดารานำชายยอดเยี่ยมจากเรื่อง มือปืนค่ะ
ตัวเลือกที่สี่ได้รับรางวัลสุพรรณหงษ์ดารานำชายยอดเยี่ยมจากเรื่องมือปืนครับ
พรจ๋า ตอนนี้ยังไม่หมดหน้าที่เหลืออีกเพียงหนึ่งท่านเท่านั้นในครอบครัวของเรา
พรจะเลือกเรื่องไหนให้น้องแหวนขึ้นมาตอบครับตอนนี้เหลือสองเรื่อง
ก็คือเรื่องจังหวัดนนทบุรีและเรื่องโรงเรียนปากเกร็ด
โรงเรียนปากเกร็ดค่ะ
โรงเรียนปากเกร็ดครับขอเชิญน้องแหวนมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
จริงแล้วเรียนที่นี่มากี่ปีแล้วคะ

พอจะทราบที่อยู่ของโรงเรียนเราไหมตำบลอะไร

ก็ตำบลปากเกร็ดนะคะ
ไม่รู้นะแต่ว่าเราจะถามเกี่ยวกับเรื่องโรงเรียนนี่แหละ
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เลขที่โรงเรียนปากเกร็ดตามที่อยู่ คือเลขที่ใด

สีประจำโรงเรียนสีดำสีแดง

จะสามารถพิชิตเงินหนึ่งล้านบาท

เย็บลอตเตอรี่จำนวนห้าสิบใบลงบนแผงนะครับ
ภายในเวลาสามนาที
ทำได้หรือไม่ได้ครับ
จะได้โบนัสกลับไปบ้านเท่าไร